ปรากฏว่ามีคืนหนึ่งเธอวิ่งลงมาดูรถของเธอ
เพราะว่าได้ยินเสียงหมาเห่าได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอะไรเยอะแยะเลย
ลงมาดูรถของเธอกลางดึกปรากฏว่ารถของเธอถูกชำแหละคุณ
กันชงกันชนนี่หลุดออกมาหมดเลยนะฮะ
ถูกจับแยกชิ้นส่วนกระจกสายไฟกระจัดกระจายเกลือนเลย
เธอเห็นแบบนั้นร้องไห้สิฮะนึกว่ามีเจ้าโจรมาชำแหละรถของเธอนะครับ
แต่ว่าเธอไปดูกล้องวงจรปิดพบว่าเป็นอะไรเดี๋ยวผมเฉลยให้คุณฟังนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นแก๊งสุนัขมากันกว่า หก ตัว
คุณเข้ามารุมกัดรุมแทะรถยนต์จนกันชนบังโครนรถ
หลุดกระจัดกระจายได้รับความเสียหายสัญญาณการขโมย
ได้ยินแบบนี้ก็ตกใจถ้าเป็นเราสัญญาการขโมยนี่ดังเราไปดูก่อนแหละไม่รู้รถใคร
ใช่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยสองเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับผู้เสียหายก็คือนางสาวสมนึกเสมคำอายุ สามสิบห้า ปี
พาไปชี้จุดจอดรถพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าปกติก็จอดรถไว้บริเวณริมกำแพงหน้าหอพัก
จอดมาอย่างนี้มาสองปีแล้วในวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณเกือบตีสาม
ได้ยินเสียงสัญญาการขโมยของรถดังนานผิดปกติได้ยินเสียงสุนัขเห่ารีบออกมาดู
พบว่ารถของเธอนั้นสภาพนี้ กันชงกันชนมันหลุดออกมาหมดเลยสายไฟหน้ารถกระจัดกระจายเลย
ตกใจสิครับร้องไห้เลยเพราะว่าคิดว่ามีคนมาแกล้งหรือไม่ก็ถูกโจรกรรม
แต่เมื่อเข้าไปดูใกล้เกิดความพิลึกใจ เธอเอกใจอะไรมันแปลกนะ
ตามขอบเนี่ยไม่มีลักษณะของการใช้ไขควงงัดแงะ
แต่เป็นลักษณะของการใช้เขี้ยวงัดแงะ นะฮะแล้วก็มีรอยเท้ามีขนรวมทั้งมีรอยฟันกัดแทะ
เริ่มแปลกใจเอาล่ะเพื่อความแน่ชัดมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ถึงรู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ก่อเหตุครั้งนี้
แก๊งจารกรรมรถยนต์แก๊งนี้
เป็นแก๊งสุนัขนะฮะฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยครับ
เลยลงมาดูลงมาดูก็คือเห็นแบบพวกคราบน้ำลายหมา
แล้วก็ขนหมาแล้วก็รอยเท้าบนฝากระโปรง
ค่ะ ก็คือเราชัดเจนมั่นใจเลย
ก็ตอนแรกก็คือมั่นใจอยู่แล้วว่าต้องเป็นสุนัขแน่นอน
แต่พอทุกคน พอให้ทุกคนดูอะค่ะทุกคนก็จะไม่เชื่อเลยว่า
คือมันเป็นแบบที่สุนัขทำอะไรประมาณ แล้วตอนนั้นพอเห็นสภาพรถแล้วเป็นยังไง
ร้องไห้เลยค่ะเพราะไม่คิดว่าแบบเอ้ย
เคยเห็นแต่ในคลิปนะคะที่แบบสุนัขทำกัดตรงนี้ค่ะ
แล้วหมาที่เห็นนี่เป็นหมาของใคร
ไม่มีเจ้าของนะคะน่าจะเป็นหมาจรจัดแถวนี้ค่ะ
เราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงนะคุณ
หมามารุมกัดรถจนแบบว่าโอ้โหกันชงกันชนหลุดขนาดนี้นะฮะ
คือเขามีความพยายามมากปกติ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่า เขาทำไปทำไม
หรือว่าในรถมันมีหนูมีงูมีแมวเข้าไปแอบอยู่ในรถ
แล้วสุนัขก็วิ่งไล่กวดจนแบบว่ามันอยู่ในรถ
ก็เลยช่วยกันหน่อยเพื่อนช่วยกันแงะกันแทะกันหน่อย
จับกันหน่อยจับแมวจับหนูจับงูกันหน่อย

แต่เหตุการณ์แบบนี้มันแปลกดีไม่ค่อยเคยเจอนะครับ
เจ้าของผู้เสียหายเจ้าของรถ
บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการให้ใครมารับผิดชอบนะ
แต่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลสุนัขจรจัดหน่อย
เพราะกลัวจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับ
หลังเกิดเรื่องเธอได้แจ้งกับทางเทศบาล
ให้มาจับสุนัขเหล่านี้ไปดูแลแล้วนะฮะ

คิดว่าน่าจะเป็นเวรกรรมของตัวเอง
ที่เคยไปทำกับพวกเขาไว้
บอกเป็นเวรเป็นกรรมของฉันหรือเปล่านะเนี่ยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเธอก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแล
หลังจากได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนแบบนี้นะครับ
เรียกประกันไม่ได้นะความเสียหายแบบนี้

ได้ไหม มีคู่กรณีไหม นั่นสิ แล้วจะคุยกับคู่กรณียังไง
นะครับแต่ว่าประกันเขาน่าจะมาดูแลนะครับ